ใช่ค่ะที่ชนบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งฝ่ายฝันมีความฝันมาก
อยากจะเปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเองการเปิดร้านมันต้องใช้ทุนใช้เงินใช่ไหมคะ
ไปหาทุนยังไงล่ะ ขโมยของคุณผู้ชมไปขโมยของตระเวนตามบ้านหรูๆในย่านชลบุรี
แล้วดู อะดูสภาพผู้ชายคนนี้นี่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะ
ถึงแม้จะเดินดูชิวเหมือนเก็บของเก็บของที่มันรกอยู่ตามพื้นบ้าน

เดินหยิบของหยิบของเลือกสรรใหญ่เลยเอออันนี้ดีไหม
เหมือนบ้านตัวเองใช้ได้เออเดินชิวเลยอะค่ะ
เนี่ยหยิบไปก็หยิบมาจนกระทั่งนี้คุณเห็นจังหวะนี้ไหม

หนีแทบไม่ทันนะคะเจ้าของบ้านก็

งงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าของก็มีความกระจัดกระจาย

คือจังหวะแรกเกือบหนีออกไปแล้วแล้วเห็นว่าเจ้าของบ้านเดินเข้ามาพอดี

พอเจ้าของบ้านเดินเลี้ยวเข้าไปอีกห้องหนึ่งถึงได้ออกไป
แต่แม่กรรมติดจรวดค่ะ
มี ผู้เสียหายเนี่ยเขาจำหน้าหัวขโมยคนนี้ได้
ก็เลยสะกดรอยตามคือไปบังเอิญเจอ
สะกดรอยตามแล้วก็สะกิดพี่ตำรวจพี่

คนร้ายเนี่ยกำลังจะไปสมัครเรียนตัดผมที่วิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรีอะคุณ
ตำรวจก็รวบมาก่อนที่จะไปสมัครได้นะคะ
สอบสวนทราบชื่อก็คือนายวิสูจน์สุริโยอายุห้าสิบสี่ปี

โอ้โหคนนี้แหละคนนี้เลยกำลังต้องการตัวเป็นอย่างมาก
เพราะตระเวนขโมยของในบ้านหรูเนี่ย
หลายหลังแล้วในพื้นที่ชนบุรี
ล่าสุดก็อย่างที่บอกเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน
จนเป็นสาเหตุที่ทำให้คนจับตัวเขาได้
เขายอมรับสารภาพทุกอย่างเพราะคาหนังคาเขาเหลือเกิน
เขาบอกว่าผมต้องการหาทุนครับ
อยากได้ทุนไปเปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเอง
เลยตัดสินใจหาทุนด้วยการขโมยของตามบ้านคนครับ
อะสุดท้ายก่อนที่จะได้เปิดร้านตัดผมและสมัครเรียน

เพราะว่าโดนข้อหารักทรัพย์ขโมยของ ตายแล้วทุน